คุณผู้ชมฮะอีกเหตุหนึ่งอีกเหตุที่โหดมากเหมือนกันนะฮะ
เขาบอกว่าฆ่าโหดหนุ่มใหญ่ครับ
ใช้โซ่มัดเท้าผูกห้อยกับต้นลำไย
แล้วก็เผาทั้งเป็นนะฮะนี่คุณดำเป็นตอตะโกเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าพบศพปริศนานี้และถูกฆ่าอำพรางนะฮะ
ตำรวจสถานีตำรวจนครบานเมืองพยาวเข้าตรวจสอบภายในบริเวณสวนลำไยนะฮะ
บ้านดอกบัวหมู่สิบเอ็ดตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะฮะ
หลังรับแจ้งว่าพบร่างของนายชัยวุฒิทองศรีอายุห้าสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตในลักษณะมือและเท้าถูกล่ามโซ่ผูกติดกับต้นลำไยคุณและต้นลำไยเนี่ยอยู่ในสวนที่ไม่ไกลจากบ้านของเขาเองนักนะครับทีนี้ผู้เป็นพ่อของ
ให้การกับตำรวจบอกว่าผู้ตายเป็นลูกชายของเขาหายออกไปจากบ้านตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้ช่วงสักเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
คุณดูสิโซ่ผูกเท้าเขาไว้ และลากไปติดอยู่กับต้นลำไยน่ะ ค่ะ

ทีนี้เมื่อวานพอหายไปญาติรวมถึงพ่อออกกันตามหา
มาพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างจอดอยู่ในสวนไม้สัก
ทีนี้พ่อกับญาติก็เลยเดินออกตามหาในสวนลำไยตรงนี้ด้วย
มาพบศพลูกชายตกใจมากครับ
ซึ่งที่ผ่านมาลูกชายไม่มีเรื่องบาดหมางกับใคร

สำหรับสาเหตุการฆาตกรรมตำรวจสันนิษฐานว่า
น่าจะเกิดจากการหักหลังในกลุ่มเพื่อน
แต่ยังไม่ยืนยันว่าเกี่ยวกับประเด็นใดกันแน่

เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
คุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นเหตุฆ่าโหดหนุ่มใหญ่
ผูกติดกับต้นลำไยพันธนาการศพเอาไว้นะแล้วก็ยังเผาอีกนะครับ
ตำรวจต้องคลี่คลายคดีนี้นะฮะ ค่ะ